ส่วน เรื่อง ขบวน ขันหมากเนี่ยก็แบบประเพณีเข้าไป
ส่วนเรื่องของพายุฤดูร้อนเมื่อวานนี้ที่เราเตือนออกมาในช่วงเช้า
พัดเข้าภาคอีสานเนี่ยนะคะพายุฤดูร้อนเขาก็จะมาพร้อมกับลม
และลูกเห็บตกที่อำเภอเมืองที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีเนี่ย

เสียงป๊อกแป๊กไม่ใช่เสียงฝนอย่างเดียวนะคุณเห็นไหม
มันเป็นเม็ดเล็กเล็กเต็มพื้นไปหมดเลยลูกเห็บค่ะ
ลูกเห็บตกนะคะเป็นพายุลูกเห็บในอำเภอเมือง
อันนี้ภาพนี้ที่อำเภอเมืองนะที่บรรท่าตูมตำบลหมูม่น
ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่หน้าหมู่บ้านพีเคธานีสี่เนี่ยพังลงมาเลย
หลังคาเต็นต์ขายรถริมถนนมิตรภาพก็พังเหมือนกัน
รถหลายคันได้รับความเสียหายค่ะเนี่ยค่ะหลังคาถล่มลงมา
ถูกรถพังไปเลยแรงพายุพัดหลังคาเต็นต์ปลิวก็มี
ตกไปอยู่กลางถนนก็มีกีดขวางการจราจรค่ะ
เมื่อวานนี้กู้ภัยทำงานวุ่นวายกันไปหมดนะคะก็ต้องนำกำลังไปเคลียร์เส้นทาง
เปิดทางให้รถสัญจรได้ตามปกติ นอกจากนี้ค่ะลูกเห็บ
เขาบอกว่าจุดนี้มันลูกใหญ่เหมือนกันนะขนาดเขาบอกเท่าไข่นกกระทาเนี่ย
เขาถ่ายภาพนิ่งมาให้ดูแบบนี้นะคะจุดเนี้ยที่เขาถ่ายมาคือบ้านดงบัง
ตำบลโนนทองอำเภอบ้านผือ ก็สร้างความเสียหายแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปสำรวจอยู่นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เองพื้นที่เนี่ย
โนนสะอาดจังหวัดอุดรก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกัน
หลังคาบ้านประชาชนหลังคาร้านค้าปลิวว่อนค่ะ
เสาไฟฟ้าแรงสูงบนถนนมิตรภาพก็คือเส้นทางขอนแก่นอุดรฝั่งขาเข้า
โค้นไปเนี่ยค่ะเป็นโดมิโนแบบนี้สี่สิบต้นเยอะมาก
ระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตรและบริเวณด้านหน้าโรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรนะคะ
เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นอีกกว่ายี่สิบต้นสรุปแล้วเมื่อวานหักไปหกสิบต้น
กีดขวางการจราจรโรงเรียนปิดการเรียนการสอนไปเลยค่ะ
หนึ่งวันนอกจากนี้เสาไฟฟ้าล้มทับบ้านเรือนประชาชน
ล้มทับรถยนต์บนถนนไฟฟ้าดับค่ะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าระดมกำลังหนึ่งร้อยคนมาเร่งซ่อมแซม
ติดตั้งเสาไฟฟ้าให้ใหม่คาดว่าอดทนหน่อยนะคะ
ชาวพื้นที่บ้านผือเนี่ยนะคะสองวันเพราะมันหักตั้งหกสิบต้น
คุณมันเยอะมากเนี่ยนะคะสองวันใช่ค่ะ
วันจึงจะแล้วเสร็จนะคะส่วนพายุครั้งนี้สร้างความเสียหายนะคะ
โดยสรุป ห้า อำเภอในอุดร โนนสะอาด กุมภาวาปี หนองหา หนองหาน
บ้านผือและกู่แก้วค่ะ
ส่วนพื้นที่อื่นก็ยังคงมีอยู่นะระมัดระวังกัน